ไปค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ใครจะให้เยอะอะพี่ต้องให้เฉย พี่ให้เฉยหรือผมเยอะเอง อ๋ออ๋อเหรอ เอาใหม่ดิ โอ้พอแล้ว ให้เยอะ
ไปสองคนแล้วกัน เออนั่นแหละมันก็เยอะสมชื่อ สดใหม่ให้เยอะ
วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของข่าวใส่ไข่นะครับ

ปีที่หก เข้าสู่ปีที่หกคือ

ไม่เพิ่งห้าปีวันนี้ครบห้าปี
ปีกับหนึ่งวันวันนี้คือครบรอบ

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมติดตามรายการเราให้ดี
นะครับเพราะว่าเราจะแจกของรางวัล

ชุดกิฟเซตของข่าวใส่ไข่นะครับ

อ่ามีเสื้อมีเสื้อแบบนี้

เสื้อแล้วไม่พอนะคะ นี่นี่นี่
เอาเสื้อก่อนเอาเสื้อก่อนเสื้ออย่างนี้นะฮะ

กระเป๋าแบบนี้เวลาไปนู่นนี่นั่นนะฮะ

ไม่มีไม่มียังไม่เอามา ยังไม่เอามา
ไม่มีเหรอ เป็น

คุณจะต้องฟังคำถามจากพิธีกรให้ดี

ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เจ็ด สดสดเลยนะฮะ สดสด

ตอบถูกปั๊บได้อะไรไป

แล้วก็ที่สำคัญทองคำ นี่ไม่ใช่

ไอ้นี่เห็นไหม งูเหลือม หนึ่งสลึง หนึ่งสลึง ไม่มีในนี้ไม่

สองหมื่นห้าสองหมื่นหกสองหมื่นหก

นี่นะวันนี้เราแจกนี่นะครับ

ศูนย์สอง สองเจ็ดหนึ่ง สี่สี่เก้าเจ็ด แล้วมีอีกเบอร์หนึ่ง
นึกออกแล้วเมื่อก่อนเรานั่งมันไม่มีไอ้นี่กั้น
มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่ถูกต้องไหมล่ะ มีสองเบอร์นะมีขึ้นมาอ่านี่กับศูนย์สอง
โอเคนะฮะ เราไปกันที่ข่าวแรกกันก่อนไหมฮะคุณหนุ่มฮะ มามาช่วย
อ่า อะนี่มีทองผมอยู่ในนี้นะให้ใครถือทองไว้ อยู่นี้ไหม ออกไหม เอาออกมาออกมา ออกมาวาง
นี่ค่ะเห็นเห็น วางบนดี นี่น้องดีนี่ อันนี้อันนี้น้องดีนี่หรือไอ้ไข่ ดีนี่ ผมเนี่ย พอห้อยไป
นี่คือจากดีนี่เป็นไอ้ไข่เลยนะ ผมบอกเลยเนี่ย นี่เธออย่า
ลืมนะ ลืมไปแล้วก็เสร็จเลยนะ เออแล้วลืม อะเรา กัญชัยอะมาออนภาแก่สุด เบรกนี้จะเป็นคำถามของใครคะ อะพี่ม้าเอา
ก่อนเลยพี่ม้า พูดคำว่าแก่ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ อ๋อไม่ใช่อายุเยอะสุด ฟังคำถามของพี่ม้าให้ดีๆอันนี้ถามเลยใช่ไหม
คุณไปถามอย่างนั้นใครจะไปตอบได้คุณถามนี้คนจะตอบง่ายกว่า
ไหมทัวร์ลงกี่ครั้ง เออทำไมเธอรู้ใจฉัน อย่างนี้ฉันถามเลยไหม ตอนนี้ตอนนี้คนดูเยอะแล้วยังล่ะ อ้าว ถามเลย
ตอนนี้คนดูเยอะหรือยัง น่าจะค่อยๆตอนนี้ยังยังยังรอแป๊บนึง รอแป๊บ ไม่โอนไอ้นั่นมาให้ฉันหน่อยอะ
บนึง ไอ้เนี่ยไอ้ไลน์อะ อะไรเดี๋ยวสิเขามีขึ้นอยู่เขามีขึ้น มันขึ้นอยู่ข้าง
นู้นมองไม่เห็น มีอันนี้เขาท่านอยู่เขากำลังขึ้นเหมือนกันนี่ นี่ไงลูก
ไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้สวิตช์อันนี้เป็น
มาตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงปีนี้ห้าปีเต็มๆครั้งแรกของการทัวร์ลงซึ่งเมื่อก่อนไม่มี
คำว่าทัวร์ลงมีแต่แบบว่ากระหน่ำด่าฉันสุดฤทธิ์สุดเด็ดเรื่องแรกที่ฉันโดนโดนไปทั้ง
หมดเนี่ยนะ ห้าวัน ไม่จบ ไปเที่ยวอยู่ต่างประ เทศ ตามไปได้ ไม่ หนุ่ม หนุ่ม รู้ไหม ฉันเล่าอย่างเงี้ย เขาจะได้เคลียร์ออกไงเพราะ ว่ามัน ทัวร์ไหลทัวร์เปรต นี่เ อาคำถามเลยดีกว่า หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มเลวอีกแล้ว อืม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ล่าสุดยังมีทัวร์อะไรอีกจะบ้าเหรอก็ให้เคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยว

พูดสินะ อุตส่าห์ไปเที่ยวต่างประเทศมันยังตามด่ากันแบบโคมโคมโคมโคม
อยากจะ ทราบว่าเรื่องอะไรคะ ฝังใจ
ที่ลงครั้งแรกในชีวิตของดิฉัน
และจนณบัตรนี้เรื่องนั้น
ก็ไม่มีการจัดแล้ว

อืม

มันก็ต้องอย่างนี้สิมันจะยากเลย
ขอย้ำชัดอีกทีนึง คำถามคือ
เดี๋ยวนะผมบอกด้วยว่า ทัวร์ลงครั้งแรก

เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เจ็ด นะฮะหรือว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สามเจ็ดสาม
วันนี้คำถามแรกแน่นอนว่า
แล้ววันนี้เราจะมีทองคำทั้งหมดสี่เส้นหรือห้าเส้น สี่
เส้นนะฮะสี่เส้นก็คือมีของผมของพี่ม้าของพี่เมียวของมดดำ
มีเสื้อให้หนึ่งตัว แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็ทองคำหนึ่งเส้นหนึ่งสลึงนะฮะ ค่ะ

ดิฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะในการอ่านข่าวใส่ไข่เนี่ยหก ห้าปีแล้ว
ก็มีการทัวร์ลงนะฮะตัวดิฉันอย่างกระหน่ำมาก
ครั้งแรกในเรื่องอะไรนะคะของทัวร์ลง
ซึ่งกระหน่ำด่าดิฉันเนี่ยมาทั้งหมดห้าหกวันติดกันเลยทีเดียว

เรื่องอะไร เรื่องอะไรและณตอนนี้จะบอกว่างานนั้น ไม่มีจัดละ
ทุกวัน นี่ไม่มานะมันยังชมโอ้ยวันนี้พี่สวยจังเลยกำแพงนะ ในไอจีเหรอ ก็ม้าทัวร์ลงหนุ่ม

ทำอย่างนั้นจริงหนุ่มบอกสมน้ำหน้าบอกโอ๊ตตาย

สงสารพี่ม้าฉันสงสารพี่ม้ามาก ดูหน้ามัน ก่อนก่อนหน้านี้นี่
ต้องเรียกอีกแล้วเนี่ยอีกรอบนึงแล้ว ทัวร์ลงอีกแล้วเหรอเธอ

พรบสมรสเหรอไปทัวร์ลงก็ใช่ไง

นึกออกหรือเปล่าเราหยุดแล้ว

เราเพียงแต่ว่าเราออกความคิดเห็นไง

ก็จะมุมนี้คนเราแบบว่าโคมโคมโคมโคมโคมใช่ไหมดีใจ
แต่อย่าลืมนะมันก็จะมีทางดีด้วย
แล้วก็ทางที่ต้องระมัดระวังอย่าประมาท
ก็ รอจังหวะถ้าคุณแม่เปิดโอเคปั๊บเลยรับสายเลยนะคะ
เปิดยังอะเราอ่านข่าวสักข่าวดีกว่า

ชมพู่ที่คุณไปถึงที่แล้วคุณไม่ขึ้นเขาเนี่ยคุณอุบาท
เธออย่าไปดีกว่าที่หลังเธออย่าไปเธอให้หมวยไป

เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะคือกรณีน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตปริศนาบนภูเหล็กไฟ
นะครับก็แน่นอนนะฮะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ชั่วโมงกว่า นะครับก็เอ่อบอกว่าประเด็นเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับหากผลชนสูตรศพระบุว่าเป็นการเสียชีวิต
ก็คือหนึ่งเนี่ยนะฮะ น้องชมพู่เนี่ยอาจเดินหลงป่าขึ้นไปเสียชีวิตเองด้านบน
เพราะในวันที่น้องหายไปอุณหภูมิวันนั้นคือสี่สิบสององศาถือว่าร้อนมาก
ปมที่สองนะครับมีคนพาน้องชมพู่เดินขึ้นไปแล้วก็อาจจะทำให้น้องเสียชีวิต
เพราะขาดอากาศโทษนะฮะขาดอาหารแล้วก็น้ำ
นะฮะน้องชมพู่อาจเสียชีวิตเองด้านล่างเขา
แล้วก็มีคนเนี่ยนำศพขึ้นไปไว้เพื่ออำพางคดี นะฮะ
แล้วก็มีการจัดฉากอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ปมที่สี่ยังมีอื่นอีก
อันนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะอ่าซึ่งจากผลของแพทย์เนี่ยก็พบว่า
ความเป็นไปได้ในระยะเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็คือเวลาที่เร็วที่สุด
คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
ช้าสุดคือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม

ก็แน่นอนนะครับว่า ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีความแบบ เห็นแตกแตกแยกกันนิดนึง

ก็คือในมุมของนางทิติเวชเนี่ยเขาก็ออกมาพูดประมาณว่าในมุมของ สภาพของศพเนี่ย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะฮะไม่มีการถูกข่มขืนนะครับ
กระดูกคอไม่ได้หักนะฮะแล้วก็กระดูกทุกอย่างสมองสมองเนี่ยอยู่ครบปกติ
ก็หัวใจเริ่มเน่าสมองเริ่มเน่านะครับ
แล้วก็มีร่องรอยบาดแผลเนี่ยบริเวณข้อเท้าลักษณะเหมือนแบบเป็นย่าเนี่ยขวนนะฮะ
แล้วข้างหลังนี่ก็มีร่องรอยของเหมือนกับไปถูกแบบ ไปอาจจะไปเบียด หินหรือ อะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ย น้ำต้นน้ำของแข็งอะ
แล้วก็มีการพูดไปถึงขั้นที่ว่าตัวน้องเนี่ยน่าจะขาดน้ำแล้วก็อาหาร
เพราะว่าในท้องนั้นไม่มีอาหารอะไรเลยแล้วก็ทำให้เสียชีวิตนี่นะฮะ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับประเด็นมันผูกเอ็นไปว่าน้องเสียชีวิตเองหรือน้องจะเดินขึ้นไป
แต่แน่นอนว่าในมุมกลับกันเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไปในที่เกิดในไปในพื้นที่ในในพื้นที่เลยอะนะฮะ
แล้วตัวดรหมวยเองหรือว่าทางทีมข่าวที่ไปด้วยกันหรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะขึ้นไปบนเขา นั้น ก็ใช่
ขนาดผู้ใหญ่เดินยังไม่ไหว ถามว่าเพราะอะไรเนี่ยคือคุณผู้ชมนึกถึงสภาพเขาแห่งนั้นดีๆนะ
ภูเหล็กไฟเนี่ยนะฮะ คือมันเป็นทางเดินขึ้นไปมันต้องตัดผ่านป่าขึ้นไปก่อนนะฮะ
ป่าเสร็จปุ๊บเดินขึ้นไปขึ้นเขาไปขึ้นเดินก็เป็นที่ลาบไปนะฮะ
คือภูเหล็กไฟนะ อ่าพอหลังจากนั้นเดินเข้าไปเนี่ยมันจะไปเจอหิน
หินเป็นก้อนก้อนซ้อนกันอยู่นะฮะ บางก้อนเนี่ยสูงเมตรหนึ่ง นะบางก้อนสูงเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่าเด็กสูงเท่าไหร่เด็กสูงไม่เกินเมตร ถูกไหมไม่ เกินเมตรอยู่แล้วนะฮะสามขวบเด็กเนี่ยจะปีน หินไปเนี่ย ยังไงอะ ถูกไหมฮะแล้วที่ ไม่ถึงสามขวบ เด็ก
สำคัญที่สุดเนี่ยคนที่เดินไปเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องอ้าขา
แบบ กว้างสุดๆน่ะแล้วก็ช่วยกันดึงตัวขึ้นไปอะ ปีนอะ ทีเนี้ยก็ ปีนใช่ไหมเรียกว่า ปีนใช่ไหม
เราก็ไปถามว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยโดยรอบๆเนี่ยมันมีคนมีจุดไหนที่สามารถ
ขึ้นไปได้อีกไหมนะฮะก็ปรากฏเขาก็บอกว่ามีแต่มันมันชันกว่านี้อีก มันขึ้นไม่ได้เอา
ซึ่งเขาบอกว่าเขาลงสำรวจตรงนี้มานานแล้วเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วตรง
ในมุมที่เด็กขึ้นไปเนี่ย มันก็มีความคิดเห็นต่างแต่แน่นอนอีกมุมหนึ่ง อีกมุม
หนึ่งคุณผู้ชมเขาก็พูดมีคนที่พูดมาเหมือนกันว่าไม่แน่หรอกเด็กสามขวบเนี่ย
ถ้าเป็นเด็กในกรุงเทพอาจจะว่าไปเพราะเขาบอกว่าเด็กสามขวบอยู่ริมแม่น้ำก็
อาจจะว่ายน้ำได้เพราะฉะนั้นเด็กสามขวบอยู่ริมเขาอาจจะเดินขึ้นไปก็ได้ผม
ก็ถามทางครอบครัวเด็กเหมือนกันน้องเคยขึ้นไปไหมไม่เคย น้องก็ไม่ ก็ใช่ไง
เคยขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตักกะที่จะบอกว่าเด็กที่อยู่ในพื้นที่นี้สามขวบแล้ว
อยู่ริมเขาสามารถขึ้นไปเขาได้เนี่ยสองกิโลแบบผมบอกเลยนะไอ้คนที่พูด
ช่วยลงพื้นที่หน่อยแล้วไปเดินนิดนึงจะได้รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้
ใช่เอาแต่พูดแบบนี้ ไม่จริงคือไอ้เรื่องหนูนาเนี่ยตัดทิ้งไปเลย หนูนามีจริงไหม
มันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นข่าวโกหกแล้วมันก็สร้างความปั่นป่วนให้อันนี้มัน
ไม่ใช่นะฮะ ทีนี้อะเดี๋ยวกล้องตัดมาผมเล่าอย่างนี้ผมไม่ค่อยออกอรรถรส ผมต้องออกอรรถรสหน่อย อะโอเคผมถามแบบนี้ ไอ้สิ่งที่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
ทางคนที่เขาไปเจอ ไม่ใช่ฮะรองเท้าแตะสวมพี่ รัดส้นเหรอ อ๋อ
สวมเข้าไปแบบนี้นะฮะคืออันนี้ทางลุงกับยายตากับยาย
ที่ขึ้นไปเก็บผักหวานเนี่ยเขาไปเห็นแล้วเขาก็เหมือนกับ
มีคนจะถ่ายลงมาให้กับพ่อแม่เอาไว้ก็คืออันนี้นะฮะอ่า
เสร็จปุ๊บผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพต่อไป ผมขออนุญาตนะ ผมไม่เห็น
หน้าน้องชมพู่นะฮะแต่ผมให้เห็นแค่น้องอันนี้เป็นน้อง
ใส่เป็นคู่เดียวกันอะ นี่คู่เดียวกันไหม คู่เดียวกันนะ
ตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่นะแล้วคุณสังเกตไหมคุณ
สังเกตไหม รองเท้าคู่ใหญ่มาก แล้วคือเด็กเท้าเด็กเนี่ยใส่อย่าง รองเท้าคู่ใหญ่มากเลยเท้า มันเดินไม่ได้
เนี้ย ผมถามว่า ลูกสาวผมนะ มายูเนี่ยตอนสาม หลุดอยู่แล้ว
ขวบใส่รองเท้าแตะแบบเนี้ยส้นยื่นมาข้างหลังเนี่ยเดินไป
เหยียบข้างหลังล้มนะ ล้มนะ แต่อันเนี้ยใส่แล้วเดินขึ้น
เขาปีนหน้าผาอ่าโทษปีนหิน ผมถามว่าขอโทษนะคือเด็ก
เนี่ยต้องโคตรฉลาดเลยถึงรู้ว่าต้องถอดรองเท้าแล้วโยนขึ้น

ขึ้นไปตายข้างบนแล้วก็ถอดรองเท้าวางเออรองเท้าตก
อยู่แถวนั้นอืมเพราะอย่าลืมนะไปเจอรองเท้าข้างบน
ทำขึ้นไปได้ยังไงเด็กจะใส่แล้วใส่รองเท้าแบบนี้
คู่ใหญ่แบบนี้ปีนปีนหินขึ้นไปเหรอ อันนี้ผมคิดเองนะถ้า
ถ้าบางคนอาจจะเห็นต่างอย่าด่าผมนะเพราะต่างคนต่างเรา
ก็มีมุมมองกันผมมองแบบนี้ผมมองว่าพอเห็นรองเท้าแบบ
นี้ผมไม่เชื่อเพราะผมเอง อยู่กับลูกผมก็เห็นว่า มันยากอะ อือฮึ
มันยากจริงทีนี้มันก็มีการพูดไปอีกว่า ทางนิติเวชเขา
มองว่าศพของน้องเนี่ยน่าจะต้องเสียชีวิตมาเท่าที่สภาพ
ที่เห็นเนี่ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงสามสิบหกชั่วโมง บางคนบอกว่าสิบแปดชั่วโมงด้วย
ซ้ำไปนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบังเอิญว่ามันมีหนอนขึ้นที่ปาก
ของน้อง นะบริเวณปากของน้องเนี่ยหนอนมันขึ้นก็มีการถ่ายรูปมาวันที่สิบห้า
ปรากฏทางตำรวจเอาหนอนเนี่ยนะฮะส่งไปให้นักกีตะวิทยา
ก็ดูปรากฏว่าไอ้หนอนที่แมลงวันมาไข่ไว้เนี่ย

พอมันฟักเป็นนอนเนี่ยคือในยี่สิบสี่ชั่วโมง

บังเอิญว่าหนอนที่นักกีตวิทยาที่เขาศึกษาเรื่องของแมลงวัน
หรือแมลงต่างเนี่ยเขาเห็นหนอนตัวนี้เขาบอกเลยว่า

น่าจะต้องเสียชีวิตในวันที่

เพราะว่าแมลงวันเนี่ยมาไข่เอาไว้แล้ว

ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเอามาประกอบหมด
ถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เกิดเหตุ
เป็นวัตถุพยานพยานบุคคล
ทุกอย่างมันต้องมารวมเรื่องของนิติเวชทุกอย่างมันต้องมารวมแล้วถึงจะตีมาเป็นคดีได้ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร
แต่ทีนี้ในสิ่งที่ตำรวจเองก็ผมได้คุยนะแกก็ลำบากใจตรงที่ว่าในใบของทางนิติเวชที่ออกมาเนี่ย
คือไม่ได้มีการระบุสาเหตุการเสียชีวิตไงก็คือบอกว่าระบุการระบุระบุสาเหตุของการเสียชีวิตไม่ได้เพราะศพเน่า
แต่ในมุมกับการมีการไปร้องบอกว่าเด็กเนี่ยตายเพราะขาดอาหารขาดน้ำ
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันลงอยู่ใน ในเอกสารที่มีการแจกไปเนี่ย
ว่าเด็กเนี่ยตายเพราะขาดอาหารขาดน้ำเนี่ยเขาฟันธงแต่วันแรกเลยว่าอ๋อ
แสดงว่าน้องเนี่ยอาจจะเสียชีวิตเองแต่พอมันไม่มีเนี่ยระบุสาเหตุไม่ได้ตำรวจก็ต้องสืบหาต่อไป
อันนี้ในมุมตำรวจนะ ถูกไหมฮะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันคือสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรไง
นี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอืม สรุปก็ไม่คนเขาก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่สมมติตำรวจเขาก็จะว่าแบบว่านิติเวชก็จะบอกว่าเด็กอาจจะเสียชีวิตเองข้างบน
ซึ่งอย่างที่คุณไปดูมาเขาบอกมันน้อยแม้กระทั่งทีมข่าวไทยรัฐเราไปเองเนี่ยก็บอกว่ามันลำบากมากที่เด็กจะเดินขึ้นไป
ไปเถอะทุกคนอะผมบอกเลย ไม่ที่เราจะรับวันนี้ไปแล้วเขาบอกว่าปรากฏเขาเหมือนแบบว่า บอกโอกาสมันน้อยมากที่จะขึ้นแบบว่าเดินขึ้นไปเองมันน้อยมากเพราะฉะนั้น มันน้อย
จากบ้านไปตรงนั้นจุดที่ที่น้องเสียที่แบบคนไปพบ ใช้เวลานานคะเดินไป โอ้โหเขาบอกเป็นชั่วโมงนะพี่ อะไรนะฮะ จา
จากตรงบ้านน้องขึ้นไปเหรอฮะเอาไม่ใช่บอกบ้านน้องสิจากตรงปลายปลายทางเดินจากเขานี่ขึ้นไปเนี่ย ขึ้นลงสามชั่วโมง
ก็ชั่วโมงครึ่งเขาพูดกันอยู่แล้ว แต่คนนี้จากบ้านไปป่าอีกนะชั่วโมงครึ่ง
แต่ตัวทางแต่คนบางมุมเขาก็จะบอกว่าแต่น้องมีเวลาสองวันในการเดินนะ
ถ้าเกิดน้องจะไปเสียชีวิตวันที่สิบสามตามที่ทางนิติเวชเขาดู ถูก
ไหมฮะเขาเห็นภาพสภาพศพเนี่ยแสดงว่าน้องมีเวลาสองวันที่จะเดินได้
มันก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงอะ คิดถึงเด็กไม่เราคิดถึง logic จริงๆ
เด็กมันจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้หรอก ในมุมของผมนะ ผมว่าไม่ได้
เด็กไม่มีทาง ยิ่งใส่รองเท้าคู่เมื่อกี้ผมว่าไม่ได้ คุณคิดถึงปีนเขาแล้วไปเดิน
ถนนลูกรังต่างจังหวัดคุณไปดูเอาง่ายๆเรายังเดินขึ้นเขายังยัง เนี่ย ก็นั่นไง
อย่างเงี้ย แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้คุย ผมมีโอกาสได้คุยกับทางทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะฮะ
วันนี้ผมโทรคุยกันเขาบอกคุณหนุ่มมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ละแต่ละเนี่ยแต่ละก้อนที่ขึ้นไป
มันบางก้อนเนี่ยมันเมตรหนึ่งเลยนะแล้วเด็กเนี่ยสูงไม่ถึงเมตรคือจะปีนยังไงจะอ้อมไปมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะมันมันมันไปไม่ได้อะคือจะอ้อมไอ้นี่ไปก็ไม่ได้เพราะมันมันเป็นทางชันขึ้นอย่างนี้หมด
เขาบอกว่าขนาดถ้าผู้ใหญ่ปีนเขาอย่างน้อยมือก็ต้องแหกถูกต้องไหมล่ะมันจะต้องมีอุปกรณ์ในการปีนจริง
เพราะว่าหินบางอันมันเป็นเมตรอะแต่อย่างที่พูดอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นการจัดฉากหมดนั่นแหละคุณอะ
แล้วคุณว่าไงกับการจัดฉากที่แบบเด็กตายข้างล่างเนี่ยแหละแล้วก็จัดฉากขึ้นไปข้างบน
คือคือในมุมของผมเองเนี่ยผมมองอย่างนี้ผมมองว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทางทนายเจมส์ อืม
มีน้ำอยู่ในปอดแสดงว่าเขายังไม่ตายแต่ไปตายอยู่ในน้ำก็คือ ขึ้นจากน้ำไม่ได้
คือพี่มันมีเรื่องอะไรแบบนี้ใช่มันมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะพี่
ชาวบ้านมันคงคิดไม่ทันหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมกลับ
หรือหรือจะเป็นว่า

ถูกทำให้สลบไปมืออุดปะหรือสลบหลับไป
แล้วคนร้ายคิดว่าตายแล้วก็กลัว

แล้วน้องตื่นขึ้นมาแล้วเดินหาทางลงไปได้

ก็เป็นไปได้ อะแต่เขา อะอันนี้ถูกไหม หรือจะทำให้เสียชีวิตข้างล่างแล้ว เอาขึ้นไปทิ้ง
ก็เป็นไปได้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะร่องรอยของผมที่ถูกตัดไปไม่ที่ผมพูดเหมือน
อยู่ในเหตุการณ์เลยนะ เพราะร่องรอยของผมเนี่ยนะ ใช่เหมือนเหมือนเหมือน
คุณผู้ชมผมของน้องผมเชื่อว่าหลายคนคงจะตามเรื่องแล้วคงทราบ ผมเนี่ยถูกตัด
ไป ถูกไหมฮะถูกตัดไปทีเนี้ยผมของน้องเนี่ยลักษณะที่ตัดออกไปเนี่ยมัน
ไม่ได้เป็นกันไกลตัดนะคือเอามีดเนี่ย สับ คือเจาะลงไปอย่างเงี้ยสับลง ฟัน
อย่างเงี้ยแล้วมันมีร่องรอยของมีดที่ดินด้วย ตรงบริเวณพบศพ ตรงบริเวณ
ผมของน้องเนี่ย คือเหมือนกับผมสยายไปที่ดินอะแล้วก็เอามีดอะ ตัดเลย
ลงไปอย่างเงี้ย ที่ดินอะเออแล้วก็สายสินข้างนึงเนี่ยเป็นร่องรอยเหมือน
ถูกกระชากจนขาด แล้วตกอยู่ นึกออกไหมแต่อีกข้างหนึ่งยังอยู่ไม่ได้
เป็นรอยตัดนะ ผมก็ไม่รู้ เขาก็มีการคิดกันว่าอาจจะ การตัดผมเพื่อ ไสยศาสตร์
ได้ไหมคนที่กระทำอาจจะแบบกลัวก็เลยตัดผมไปทำพิธี สะกดวิญญาณ
วิญญาณต่างนานาตามความเชื่อหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาก็บอกมีอีกอันหนึ่งที่มันน่าสนใจพอสมควรว่าตอนแรกเห็นไหมที่เรา
อ่านข่าวกันแรกเลยบอกว่าน้องโดนข่มขืนเด็กสามขวบโดนข่มขืนปรากฏว่า
นั่นน่ะคนจัดฉากเขาพยายามจะจัดฉากให้มันเป็นอย่างนั้นแสดงว่าถูกต้องป่ะ
เสื้อเด็กไม่ได้เอาขึ้นไปข้างบนเป็นไปได้ไหมพี่หนุ่มเสื้อที่ตามหากันอยู่
เสื้อมันอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ ถูกเพื่อเป็นแบบว่าเหมือน พลิกคดีไปเลยว่าเด็กคนนี้
เรื่องที่ว่าสมมุติว่าน้องเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง
นั้นผมก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงนะถ้าเกิดว่ามีการลงมติหรือลง
ความคิดเห็นอะไรกันแบบนั้นเลยผมก็เข้าใจเพราะมันก็
เป็นเรื่องของทางหลักของนิติเวศเพราะอะไร
กายต่อมไทมัสต่างๆนานาไม่มีการถูกบีบต่างๆคือเขาสรุปออกมาแล้วว่าน้องเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันเหตุผลคืออะไร เขาก็ต้องมองว่าน้องตายเอง
เดินขึ้นไปเองหรือเปล่า หรือมีคนพาขึ้นใหม่
แล้วไปตายอยู่ข้างบน อันนี้คือเป็นประเด็น
ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะฮะ
เมื่อกี้คุณไอ้ม้าถามคำถามเอาไว้
ทัวร์ลงออนภาครั้งแรกเรื่องอะไร
เราเปิดรับสายเลยไหมฮะหน้าจอกันเลยแล้วกัน
เราใช้วิธีคลาสสิกคือถ้าถ้าตอบผิดก็คนต่อไปเลยใช่ไหม

พร้อมแล้วฮะเริ่มเลยฮะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า
พร้อมแล้วปล่อยสายมาเลยฮะ สวัสดีค่ะ
มายังฮะ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ สวัสดีฮะโทรจากไหนเอ่ย
โทรจากบางนาค่ะ โทรจากบางนา คุณอะไรคะ
คุณอ้อค่ะ คุณอ้ออะตอบเลยค่ะ
เกี่ยวกับเวทีประกวดนางงามใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมพี่ม้าต้องเขียนเอาไว้ก่อนเลย คือเขียนไว้ คุณอ้อ
ข้างหลังก่อนเลยจะได้จะได้เดี๋ยว เขียนไว้ข้างหลัง
ปากกา แกรู้ อันนี้ไง โอเคเขียนไปเลย เขียนคำตอบก่อน เตรียมเฉลยไปตรงนี้นะคะ เชิญค่ะ

คุณแม่ กรุงเทพหรือเปล่าคะ

โทรจากไหนเอ่ย เบาไปนะลูก เอ่อโทรจากคุณปูค่ะ ที่ไหน ปูนะ อยู่กรุงเทพปะ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ ทายมาเลยค่ะ เอ่อเกี่ยวกับ
ดาวิกาไปขายไอติมอีกเดี๋ยวก็มีอีกนะ ไม่ใช่นะฮะ อะต่อ นี่ก็อย่าเชียร์สิ อะเชิญ เข้ามาครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับเอาวางไปเลยอะ ทองคำหนึ่งสลึงนะฮะ สวัสดีฮะ อ้าวหลุด ไปแล้วอ้าวสาย หลุด
เสื้อหนึ่งตัวกระเป๋าหนึ่งใบนะฮะวันเกิดอันนี้คือเป็นเป็น
สวัสดีค่ะ คำถามแรกนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเลย
มีไหม เออตากล้องห้ามโทรนะฮะ คุณห้ามโทรนะฮะ อยู่กันมาหกปีนะ
แก๊งนี้ได้ห้าปี โทรได้เฉพาะทายผลบอลคืนนี้เท่านั้น
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ค่ะ ตอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ม้าหรือเปล่าคะ
เรื่องของลิชชี่หรือเปล่าคะ ไม่ใช่ ใช่อันนั้นทีหลัง
เนี่ยสามเรื่องนะที่ทัวร์ลงนะแต่ละเรื่องมันใช่ทั้งนั้นเลยนะ
เพียงแต่ไม่ใช่เรื่องแรกที่เธอโดน เรื่องแรกที่นางโดนน่ะ ค่ะค่ะ ก็
ก็ ขอบคุณนะคะ เรื่องแรกที่ ฉันโดน ก็บอกว่ามันไม่มีการจัดงานอีก แล้ว เป็นเรื่องที่ปีนี้ งด ใน
ปีนี้ไม่มี ปีนี้ไม่มีแต่ปีหน้าก็มี นั่นแหละมันก็จะมีเออ
เป็นกิจกรรมที่ทำกันหลายๆคนถูกไหมคะ ปี นี้ จัดไม่ได้อะ เ ออ
ต่อค่ะ คุณหน่อยค่ะคุณหน่อยค่ะ คุณหน่อยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเรื่อง เมจิก สกินนะคะ ตอบ อ๋อเมจิกสกินไม่ใช่ค่ เป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ค่ะ ทัวร์ไม่ลงค่ะ ไม่ใช่ซิงก็โดนเหรอ
เออใช่เป็นเสียง เสียใจด้วยค่ะ
ติกสกินทัวร์ไม่ลงค่ะแต่ว่าต้องไปรายงานตัวค่ะ
อะมา อ่า สักครู่นะคะ ขอโทษ ฉัน
ของฉันนี่ไม่ยากเลยนะสวัสดีค่ะ

ของฉันรอไปก่อนมั้ง
ได้พี่มันเบรก แต่ก็ยากจริงๆต้องติดตามตั้งแต่วันแรกจริงๆ

ถูกหมด ถูกหมด เยอะไง

ไหม

เออ เราเอา

อบเลยค่ะ ฮัลโหล สวัส

ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยิน
ไหมฮะ นิดนึงจะดีเลยนิดนึง ตอบเลยค่ะ ตอบได้หรือเปล่าคะ

อันนั้นล่าสุดค่ะอันแรกค่ะ

ยานพาหนะเอ้า เออ สิบ เออ

สวัสดีค่ะ

เข้ามาให้กับคนในทวิตเตอร์เลยได้ไหม

ว่ามี คนตอบถูกไหมคนแรกนะฮะในทวิตเตอร์นะครับอ่าผมขออนุญาตดูเลยนะ ตั้งแต่ เร็วที่สุดคนแรก ดูชื่อดูชื่อ

คำถามของดิฉันนะคะ คือแขกที่เข้ามารับเชิญหาคุณม้าคนแรก วันแรกเป็นใครคะ ใครเหรอ อ่า คนแรก

เทปที่สองเหรอ เทปมัน สด ซึ่งก็เป็น คดีเอางี้

เป็นครั้งที่สองที่เราออกอากาศ
ผมขอสายในไทยรัฐห้าสาย
ถ้าตอบผิดผมขอตัดเข้าทวิตเตอร์นะ โอเค

ให้คิดช่วงโฆษณาสามนาที โอเคฮะโฆษณาก่อนฮะ สนับสนุนโดย บี ไนท์
มีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

คนในแฟนเพจไม่ได้เล่นทวิตเตอร์ทำยังไงเอางี้ละกัน

โทรศัพท์เข้ามาในไทยรัฐถ้าสามสายนี้ตอบผิดนะฮะ

สำหรับรางวัลนี้ถ้าแฟนเพจยังยังตอบไม่ได้
แต่น่าจะตอบได้แหละนะฮะก็
ก็ถึงจะมาเป็นทวิตเตอร์

คำถามหน้าเป็นโทรศัพท์สามสาย

ขกรับเชิญที่มาสดในรายการ

ผมจำไม่ได้ แต่งตัวมาเลยนางมาเฉาะ

ใบ้นิดนึงประเด็นเรื่องเสื้อผ้า ค่ะ
ประเด็นเรื่อง โอ้เขารู้กันหมดแล้วทางนั้น
โทรเข้ามาเลยนะฮะคุณมดดำอ่าน

เป็นคงประเด็นดราม่าให้ติดตามกันอยู่เรื่อย

รายการเนี่ยถือวิสาสะไปแอบถ่ายทำรายการ
สร้างความไม่สบายใจให้กับกลุ่มลูกศิษย์

รัชกาลที่สามด้วยเหรอ รัชกาลที่สามด้วยฮะ
ว่ารัชกาลที่สามเนี่ยเสด็จมายังวัดสะพานสูง

แล้วก็อ้างว่าสามารถสื่อสารกับหลวงปู่เอี่ยมได้

หรือคลองหน้าวัดเป็นแม่น้ำมาก่อน

ออกมาโพสต์รูปภาพหนังสือชี้แจงว่า
วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีเนี่ย

ซึ่งทางวัดก็อนุญาตแล้วก็ขอบคุณรายการ
ซึ่งนำเสนอเรื่องราวในแง่มุมต่างของวัด
ตลอดจนนะฮะตำนานชาวบ้าน
เล่าสืบต่อกันมาโดยระบุข้อความว่า

ผมขออธิบายโดยใช้เอกสารหนังสือจาก

ทำให้เราเนี่ยไม่ทราบว่าเรื่องจริงเป็นมายังไง

หากใครต้องการ

รู้สึกว่าตอนนี้นอกจากที่นี่แล้วโอเคค่อนข้างจะเคลียร์
ก็มีเกี่ยวกับพระเจ้าตักศิลป์อีก

ไปบอกบอกว่าท่านไปกู้เงินมา

ก็ไม่ใช้คืน อะไรอย่างเงี้ย สื่อสาร ฮะ สื่อสารเหรอ แล้วมีอะไรอีกมีที่ไหนอีก มีที่ไหนอีก ก็วัดวัดอะไรอะที่ที่ไม่
ให้เข้าแล้ว อะไรสักอย่างตอนตอนนี้เขาหนังสือเขาบอกเลยว่าห้ามรายการผีไปถ่ายไปถ่าย รายการผีเหรอรายการผีทั้งหมดห้ามถ่าย

ครับ ส่วนเรื่องทหารอียิปต์ติดโควิด

เรื่องนั่นก็คือเป็นรายงานที่มีการติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นเนี่ย
เป็นนายทหารชาวอียิปต์อายุ สี่สิบสาม ปี
เดินทางมาในประเทศไทยลักษณะของลูกเรือบนเครื่องบินทหาร
เข้าไทยมาตามมาตรการยกเว้นของรัฐบาล
คือไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ทีนี้ไทม์ไลน์ของอาหารอาหารเลยทหารอียิปต์คนนี้
ก็วันที่ หก ออกจากไคโรที่อียิปต์ไปที่สหรัฐอิมิเรต
วันที่เจ็ดออกจากอิมิเรตไปปากีสถานยัง

เฉิง ตู ที่ สาธารณประชาชนจีนแล้ว ก็กลับมาวันที่สิบ เฉิน ตู จีน

เพิ่งมาขอเช็คขอตรวจร่างกาย
ทีนี้ก็ตรวจไปทั้งหมดเข้ามาสามสิบเอ็ดคนนะฮะ
ทั้งหมดก็เอาไปทั้งหมดปรากฏว่าวันที่สิบเอ็ดเขาเดินทางกลับ
พอวันเดียวกันเนี่ยที่เดินทางกลับเนี่ยห้องปฏิบัติการบอกว่า

ปรากฏว่ายังไม่ชัดเจนเขาต้องตรวจซ้ำ

เขากลับไปแล้ววันที่สิบสองผลตรวจออกมายืนยันการพบเชื้อ
นายแพทย์ทวีสินก็บอกว่าตอนนี้ทีมสอบสวนโรคนั้น
ดำเนินการสอบสวนโรงแรมที่จังหวัดระยอง

จากนี้ยังพบว่าคนนี้ออกจากโรงแรม
ไปยังสถานบางสถานที่บางแห่งเช่นห้างสรรพสินค้านะฮะ
ก็ต้องติดตามการสอบสวนโรคต่อไป

ก็บอกว่าต้องมีการปรับปรุงแก้ไขต่อไป
คณะทูตนะคะเด็กเก้าขวบที่มากับ คณะทูต ซูดานค่ะ ก็ ก็เดินทางมาถึง อันนี้อยู่กรุงเทพที่ ปากีสถาน
กรุงเทพเนี่ยนะฮะมากันห้าคนเดินทางมาแล้วก็ไปกักตัวที่คอนโดแห่งหนึ่งก็เขาบอกว่า
ไม่รู้เลยว่าแห่งไหน สักที่หนึ่งแต่ว่าคนนี้อยู่ในที่พักย่านสุขุมวิทย์
ในคอนโด เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าโอเคละคนกรุงเทพคนระยองก็แบบว่า
อย่าเพิ่งตื่น ตระหนก อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอาใจเย็น
ได้สั่งปิดโรงแรมชั้นสองนะฮะแล้วก็สั่งให้พนักงานที่อยู่ในโรงแรม
กักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้าง ห้างไหน ก่อนนี้มันกลายเป็นแบบว่าทุกคนพยายามโทรไปถามว่า แล้วห้างอะ ห้างไม่บอกห้างไหน ห้างไหนอะ แต่ทุกทุกห้างก็จะออกมาเคลมว่าไม่ใช่ห้าง
เขา ไม่หรอกแต่เอาจริงแล้วเนี่ยนะ
ว่าควรจะต้องบอกไง ต้องบอกว่ามัน ห้างไหน เขาจะได้ รู้ คือผมไม่ บอกเนี่ยคือนึกถึงความรู้สึกคนที่เขาไปเดินห้างห้างหนึ่งห้างสองห้างสามห้างสี่เ ขาต้องมานั่งแบบ กูเป็นอะไรหรือเปล่านอยอะเขานอยอะก็บอกไปเลยจะได้เตรียมบอกเธอ คนที่ไปเขาจะ ได้ระวังเขา เออไปตรวจไปอะไรต้อง บอกเดี๋ยวมันจะนอยอ่ามันจะไปกันหมด
ตัวกันถูกจะต้องยังไงถูกไหม เพราะว่าคนไทยก็ตอนนี้เราก็ผ่อนปรนกันเกือบหมดแล้วเอาถ้า ก็นั่นไงผมก็ไม่เข้าใจทำไมถึงบอกไม่ได้ คนไทยช่วยกันจนกระทั่งไม่พบเชื้อติดกันตั้งกี่วัน

นี้คือก็ยังเป็นเชื้อมาจากที่อื่นอีก

ไปอยู่ตามที่ต่างแล้วคนอื่นติดเนี่ยมันง่ายกว่า
ตอนที่เรากักตัวกันแรก

โอเคละมันกลายเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของ

คือตอนแรกเรื่องที่มาจากอิตาลี
ที่ระบาดหนักจากสนามมวย

โอเคลูกทูตลูกทูตเนี่ยเด็กเก้าขวบ
กักแล้วกักแล้วแต่ว่าตอนแรกก็คือ
ไม่ได้กักเหมือนกันนะเพราะว่าตรวจครั้งแรก
ไม่มีไม่มีอาการพออีกวันหนึ่งเอามีว่

ถูกต้องไหมล่ะเหมือนแบบว่า เขากักตัวในคอนโดแห่งหนึ่ง
ของ state quarantine ไม่ใช่ของประเทศนะ

สามสายครับโทรเข้ามาเลยนะฮะ
ขอสายแรกครับสำหรับคำตอบนะฮะ

พร้อมแล้วส่งสายเข้ามาฮะ

แขกรับเชิญที่มาหาคุณไอ้ม้า

ยังใช้สตูดิโอเก่าอยู่เป็นใครฮะใช่

ชื่ออะไรน้องชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรคะ ชื่อพิตาพัฒน์ค่ะ

อ๋ออยู่พญาสุเรนค่ะ อ๋อ พญาสุเรน

ใส่ไข่ครบรอบก้าวสู่ปีที่หกนะฮะ วันนี้เราจัด

ไหม ก็โทร นานเลยค่ะ นาน

รับไปเลยรับไปเลยรับไปเลยนี่นะคะ

อ้าวเอาฉันก่อนก็ได้เพราะเธอปิดท้าย

ถามก่อน มดดำเป็นพิธีกรให้รายการ

เอาเฉพาะไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีมดดำทำทั้งหมดกี่รายการ
อ่า ตอบกันในช่วงหน้า
โอเคช่วงหน้านะฮะเรากลับไปอ่านข่าวกันก่อนไหมฮะ ได้ไหม

ยาสีฟันสมุนไพรมิสทีนใช้นิดเดียวฟันสะอาด

ผมจะบอกให้นะที่ไปตอบในพวกเพจ
หรือว่าในอย่าเพิ่งรีบตอบดิเพราะไปตอบเนี่ย
คนที่โทรเข้ามามันเอาไปตอบก่อนหมด
อ๋อคนที่บอกหาข้อมูลเลย
ในรายการในไทยรัฐทีวีอะ กี่ รายการ แล้วเดี๋ยวฉันลอง search นะว่า ง่ายว่าหาง่าย
รายการ เฉพาะในไทยรัฐทีวีนะ เฉพาะในไทยรัฐทีวีตั้งแต่เปิดช่อง
วันแรกเลยอะ อะพร้อมแล้วนะฮะ อะสายเข้ามายัง เข้ามายัง
เข้ามายัง สวัสดีครับ มาแล้วค่ะ อ่ามาเลย สวัสดีค่ะ
โทรจากไหนคะ จากกรุงเทพพี่ทำพิธีกรมาแล้ว เอ่อกรุงเทพค่ะ
กี่รายการ สามรายการผิดค่ะ สามรายการค่ะ ครับวางเลยโอเค
ต่อไปฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่สาม สายต่อไปฮะ อะอะโอ
อันนี้แฟนเพจป่ะแฟนเพจไปแล้วเมื่อกี้นี่ ยัง ไม่เกี่ยวดิอันนี้โทร
ทั่วไป อันนี้ก็ยังไม่แฟนเพจก็ยังไม่มีใครตอบถูกเนาะ โทรไม่ติดเลยค่ะ
มีไหมฮะ สายต่อไปฮะ คนต่อ หลุดไปก่อน โอเคหลุดไป
ก่อน ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อะพร้อมค่ะพร้อมค่ะมาค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ ตอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าตอบเลยครับน้อง
กี่รายการครับของมดดำ หกพูดว่าอะไรนะ ฮัลโหลค่ะ ทั้งหมด
กี่รายการฮะที่เปิดตั้งแต่เปิดช่องไทยรัฐทีวีมา
เนี่ยมดดำทำพิธีกรทั้งหมดกี่รายการเพิ่งรู้ว่าเยอะนะเนี่ย
พึ่งนะ เออ ตอบค่ะ พูดเลขมาเลยน้อง ไปแล้ว สองค่ะ สองผิดนะครับ
สองผิดฮะ โอเคครับ มากกว่าสามมากกว่าสาม โอเค มาแล้วค่ะ
ดำทำพิธีกรในไทยรัฐทีวีอย่างเดียวเนี่ยกี่รายการ ตอบเลยครับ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
ถูกแล้วดิพี่บอก เฮ้ย มากกว่าสี่เหรอ มาอีกสายหนึ่งอีกสาย มากกว่าสี่
มากกว่าสิ อะจะเอาในสายโทรศัพท์ไหมหรือจะเอาในในใน สายโทรศัพท์สายสุดท้าย
มา จะเอาในแฟนเพจแล้วนะ ถ้าเกิด ในแฟนเพจขอ เนื่องจากมีเวลา
ขอตอบกี่รายการถูกแล้วก็รายการอะไรบ้าง อะโอเคในแฟน เพจ ไม่ เอาง่ายๆเลยนะ
ในแฟนเพจตอนนี้นะฮะส่งเข้ามาเลยนะมดดำทำกี่รายการแล้ว
รายการอะไรบ้าง แล้วลงลงลงท้ายวันเกิดเลยไหม ได้ค่ะ
ลงท้ายว่าวันนี้วันที่สิบสามลงท้ายที่สิบสามเอาไหมหรือไงดีหรือว่าหรือว่า
จะเอา จะได้รู้ว่าตอบหลังจากที่เราเราเปลี่ยนกฎ เอาไง เอาไง
มีสายหนึ่งรอคุณแม่ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล
หลุดไปแล้ว ไม่เข้า ไม่ฮะอ่าหลุดมันยากเราอ่านข่าวกันก่อนดีกว่า
อ่านข่าวเพราะว่ามันนะ เอาสายมารอก่อน เอาเราขอไป
คุณแม่มาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ อะแก้วแล้วนะฮะ
เกล เกลแล้ว อะโอเค ทำไมไม่ค่อยจะอยู่ สรุปแล้ววันนี้หลายๆ
คนที่บอกว่านางร้ายลูกสองนะโดนแบบว่าตอนนี้ผัวไปติด
กองและวิระในที่สุดแล้วก็คือยายเป้ยปานวาด
มีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาจากอู้ฝ่ายผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่ใช่ย่อยเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณหนุ่ม ก็รู้สิคะ เพื่อนเพื่อนของยายเป้ยคุณหนิงออกศึกหนิง หนิ ง หนิงไม่รู้ครับ อะเชิญฮะอุ้ยอีกแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ย ยังไงไหนดูสิ
ก็แบบว่า เออ หนิงต้องคอยปลอบปลอบปลอบ ยายเป้ยอยู่ทุกวันนี้ล่าสุดหลังจากที่นิ่งเฉยมานานเพราะว่าทางนู้นเขาก็ตอบโต้มาเยอะพอสมควร นะฮะมีข่าวโยงไปพัวพันกับอักษรย่อมีพริตตี้สาวแอบคบกับสามีนางร้ายลูกสอง ทำให้หลายคน เลย ไม่ต้องมา เป้ย อืม อืม อืม อืม
เป้าไปว่าอาจจะเป็นเป้ยปานวาดล่าสุดเป้ยได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์ เออ
นายเจมส์นิติธรเนี่ยพร้อมด้วยเอกสารมากมาย
ซึ่งทางทนายเจมส์เปิดเผยว่าคุณเป้ยเนี่ยหอบหลักฐานมาปรึกษาคดีครอบครัว ครอบครัว
ที่เป็นประเด็นข่าวอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่ถึงขั้นฟ้องร้องอะไร
แค่นำแชทลับ ภาพลับการโพสต์ข้อความพาดพิงพ่อทางนู้นเขาตอบโต้ชุดใหญ่อยู่ อืม
ส่วนเรื่องจะเป็นคดีความต่อไปหรือเปล่านั้นคงต้องรอให้คุณเป้ยเนี่ยตัดสินใจก่อนว่าจะเอายังไงต่อ
แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการปรึกษากันเท่านั้นเองนี่มันก็เป็นเรื่องอย่างนี้
ลูกยังเล็กอยู่เลย อะมาเรื่องทัศนตะกั่วทุ่งบ้างนะคะ โอเค พร้อมค่ะแม่ ขอโทษครับ สวัสดีครับ คุณเริ่ม
ไม่รู้แล้วมั้ง ก็ เมื่อกี้เราบอกว่ามากกว่าสี่น้องก็เลยตอบห้า เลยไง นี่ ตัว ไม่รู้ ไม่ จำไม่ได้ว่า ตัวอย่างสัก สอง ก็ต้องบอกห้า ถ้าสมมติว่าห้าไม่ใช่ มากกว่าห้า นะก็ยังตอบ เออแน่นะว่า มีแค่ห้า
ห้าหรือหก มาเปิดรายการช่องทอล์กทะลุดาวหมู่ไนท์กับกัญชัยกันข่าวใส่ไข่กัญชัยมีตัวแม่ มีอีกไหม

มีโป๊ะแตกอีกหนึ่งรายการไง เออตอนสามทุ่มอีกหนึ่งรายการ เออตอน ไม่แน่ใจ เหมือนแว่วๆมีอีกไม่รู้มีอีกป่ะ โป๊ะแตกตอนสามทุ่มอะ ทำกับคุณพจน์อานนท์ตอนนั้น แน่ใจนะว่าไม่มีอีก ที่เลยที่ผ่านมาแล้วมี
อันนี้ที่อย่างเงี้ยแหละห้า อ่าโอเค งั้นของผมนะ ของผมนะคำถามสุดท้ายของผมนะ อ่ารับไปนะคะ ของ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

ครับเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวมาเฉลยค่ะ ที่คุณเห็น ทวิตเตอร์คนแรกคือ

ผมไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเขาจะขึ้นหรือเปล่า

กติกาคือผมบอกแล้วว่าต้องแฮชแท็กข่าวใส่ไข่ขึ้นปีที่หกแต่น้องเขียนมาว่าข่าวใส่ไข่เฉยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้นะฮะ ถึงจะตอบเป็นคนแรกในโทรศัพท์ ผมนะฮะอ่า ครับ
ส่วนคนต่อไปที่ตอบมาเดือนดับที่ศพทานะครับ
เดือนดับที่ศพทาแล้วแฮชแท็กว่าข่าวใส่ไข่
ขึ้นปีที่หกในโทรศัพท์ของผมนะฮะ
คือน้องพิมนะครับน้องพิมนะ

ยินดีกับน้องพิมด้วย

น้องพิมยินดีด้วยครับ
ได้ทองหนักหนึ่งสลึงกระเป๋าและเสื้อยืดข่าวใส่ไข่ นี่นะครับ

สำหรับคนอื่นๆไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันหลังพี่เอามาแจกอีกค่อยว่ากัน
แต่คงไม่ใช่ทองนะเป็นพวกช็อกโกแลตเลย
ฟังเสียงพี่เบิร์ตนะ อ่า พี่เบิร์ต
ขอบคุณพี่ เบิร์ ดธงชัย มากๆเลย พี่เบิร์ต ดูรายการเราอยู่ ค่ะ

Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่น้องกู Happy birthday ข่าวใส่ไข่นะครับหกเดือนหกปี หกปี หกปีใช่ไหมครับ ขึ้นปีที่หกขอให้ทุกคนมีพลังนะครับ ทุกคนสวยๆรวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
มาครับ สวัสดีครับ ยิ้มน้องเหมียวสวัสดีครับ น้องหนุ่มสวัสดีครับ น้อง มดดำ มดดำ
นะครับน้องแองจี้ด้วย ใช่ไอจีด้วยนะครับ ขอให้ขอให้มีความสุขนะครับพี่รู้
สนุกแต่ว่าคงจะเหนื่อยกันเหมือนกันนะครับ อะไรก็เหนื่อยก็ขอให้รู้ว่า
เป็นของขวัญของของคนดูแล้วกันนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนรายการนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการไปพูดอะไรที่มันก้าวล่วงใคร
อย่างพี่ม้าเนี่ยอาจจะทำให้ทัวร์ลงบ่อย
หรือตัวผมเองอาจจะพูดไปแล้วคนอาจจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่
มีการไปต่อล้อต่อเถียงกับคุณผู้ชมบางท่าน

หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม บ้าบอไปหน่อย
หรือกระทั่งพี่หม่งพี่เหมียวทุกคนน้องรถเมย์ทุกคน
ถ้าอะไรทำผิดพลาดไปขอ ขออภัย ขออภัยด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ Happy birthday.